แต่ว่าคราวนี้แนะนำให้คุณกลับไปแล้วแวะร้านนี้
เพราะมีซุปเยื่อไผ่ร้อนอร่อยรออยู่ค่ะ

จะมีอะไรดีไปกว่าการได้ซดซุปเยื่อไผ่ล่ะคะ

แล้วดูบรรยากาศร้านโอ้โหประดึกว่าเรากำลังไปเที่ยวที่เมืองจีนเลยทีเดียว

ร้านนี้ชื่อว่าร้านซุ่นฮะฮวดค่ะ
ตั้งอยู่ที่ถนนเจ้าพระยาจักรีตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโล

เป็นร้านอาหารจีนสุดอร่อยและมีเอกลักษณ์
เขามีเมนูหลากหลายมากมายนะคะ
ติ่มซำก็มีน้ำชาก็หอมอร่อย

และที่สำคัญคือเขาเนี่ยนะขายมายาวนานถึงร้อยปีเลยค่ะ

ไปสอบถามเจ้าของร้านนะคะคุณพิญญาพัฒน์พุทธิธนาเศรษฐีอายุ
ตั้งมาตั้งแต่สมัยเหล่ากงอะ

นี่แหละก็ สืบทอดถ่ายทอดมาให้รุ่นลูกรุ่นหลานต่อมานะคะแ ต่ยังไงก็แล้วแต่ผ่านมากี่ปีกี่ยุคกี่สมัยแต่ยังคงสูตรความอร่อยตั้งแต่อดีตเป็นแบบต้นตำรับดั้งเดิมเอาไว้เลย ดังนั้นลูกค้าก็จะได้ชิมอาหารรสชาติจีนแต๊ๆเลยทีเดียว นะคะ เออครับ เออ นะ
ทีนี้ทางร้านเนี่ยค่ะมีเมนูหนึ่งอยากจะนำเสนอมากนั่นก็คือเมนูซุปเยื่อไผ่แปดเซียน
บอกเลยว่าเมนูนี้เหมาะสำหรับการกินหน้าหนาวมาก เพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกายและสมุนไพรต่างๆนั้นยังช่วยบำรุงร่างกายด้วยนะคะ
จีนเนี่ยเวลาเขาต้มน้ำซุปเขาต้มเก่งนะ ต้มแล้วตุ๋นด้วย
ต้มจนน้ำมันใสแต่รสชาติเนี่ยโอ้โหเข้มข้น มาก
แล้วคุณคะซุปนี้นะจะตุ๋นนานถึงแปดชั่วโมงอะค่ะ
สมุนไพรจีนและเครื่องปรุงจีนอีกแปดชนิด
อย่างคุณชนะบอกเลยต้มเยอะแต่น้ำออกมาใสแล้วรสชาติกลมเข้มข้น
บำรุงร่างกายด้วยสรรพคุณอย่างดี ค่อยตุ๋นนะน้ำมันไม่ขุ่นนะ ใช่
แล้วนอกจากนี้นะคะทางร้านยังมีเมนูอื่นให้เลือกอีกอย่างเช่น
หัวไชโป๊ผัดไข่ผัดน้ำเลี้ยบหมูกรอบ
เอาข้าวต้มมาด้วย เอาข้าวต้มมาด้วย นะ
เย็นด้วยคุณผู้ชมดูข่าวนี้ไปแล้วหิวขึ้นมาทันที
ยังมีต้มจับชายกระเพาะปลาและอีกมากมายหลายอย่าง

อยากไปกินอะ อยากไปกินก็ไปได้ค่ะน้องใบต
เพราะว่าวันนี้ทางร้านใจดีค่ะมีโปรโมชั่นเด็ดมาฝากด้วย
ฟังให้ดีค่ะโปรโมชั่นนั่นก็คือ
เพียงบอกว่ารู้จักร้านนี้มาจากรายการตลอดข่าว
และเมื่อคุณสั่งชุดเจ้าสมุทรแถมฟรีน้ำแดงโซดาหนึ่งแก้วทัน
ต้องสั่งแล้วนะ ใช่ค่ะ
ไม่ต้องกลับไปค่ะคุณถึงจะได้กินค่ะ

คุณวางแผนให้ดีค่ะเพราะโปรโมชั่นนี้มีตั้งแต่วันนี้จนถึง
สิ้นเดือนกุมภาพันธ์ยาวไปเลยจ้า โอ้โห
แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ ยังไงครับ
เนื่องจากว่าใกล้เทศกาลตรุษจีนแล้วนะคะ
ทางร้านยังมอบของมงคลให้กับลูกค้าทุกท่าน
โดยเมื่อสั่งอาหารครบทุก หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ทางร้านก็มีของมงคลมอบให้กับลูกค้าด้วยนะคะ
มอบไปเลยสิทธิพิเศษดีแบบนี้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันตรุษจีนคือ
มกราคมนี้ จริงเข้ามาไวนะ
ใช่ค่ะมาปลายเดือนมกราคมนะ
เพราะฉะนั้นฟังข่าวนี้แล้วคุณจำให้ดีเขามีโปรโมชั่นสอง
โปรโมชั่นคือซ้อนกันเลย แล้วก็จำชื่อร้านพร้อมทั้งเบอร์โทรศัพท์เอาไว้นะคะ
ร้านซุ่นฮะฮั่วจังหวัดพิษณุโลกค่ะเบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า แปด
สอง เจ็ด หนึ่ง เก้า ห้า สอง เก้า ค่ะ โอ้โห ต้องกลับไปแล้วพิษณุโลก
วางแผนไปให้ กลับไปกินร้านนี้เหรอคะ อะใช่ต้องไปถึงร้านนี้อยู่แล้วแล้วยังมีอีกหลายร้านที่อยากจะแนะนำ
นึกว่ากลับไปหาแม่หาคนอื่นบ้าง เจอเจอแม่เจอประจำอยู่แล้ว
คุณแม่มาหาเขาเองอะค่ะ ยังไม่สำนึก ค่ะ คิดถึงแม่